มาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะคะ
มีคลิปหนึ่งแชร์ในโลกออนไลน์ค่ะ

ไฮโซพม่าซ่าเมาชกตำรวจ

ใช่ค่ะวิ่งหนีไปขึ้นรถแท็กซี่

แล้วก็มีคนถ่ายเอาไว้เป็นคนที่เห็นเหตุการณ์

แถวนั้นเขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นแบบนี้ค่ะ ดูกันหน่อยฮะ
คือประชาชนบางคนเขาก็ไม่รู้ไงเกิดอะไรขึ้น
ตำรวจท่านนี้อยู่เหมือนพี่จะหนีสุดชีวิต

ก็คือกำลังชุลมุนอยู่แล้วตำรวจก็บอกจะหนีท่าเดียวเลย
และมีประชาชนส่วนหนึ่งก็จับตัวผู้ชายใส่เสื้อยืดสีขาวสวมหมวกนี้ไว้
เพราะว่าเห็นว่ามีการทำร้ายร่างกายกัน
ส่วนตำรวจหนีขึ้นแท็กซี่เลย
นี่ค่ะได้แล้วแท็กซี่เขียวเหลืองคันนี้
หนีขึ้นแท็กซี่กลับสอนอเลย

เป็นอะไรพี่ตำรวจพี่ตำรวจหนีใคร
โอ้โหพี่ตำรวจบอกแค่ว่าเร็วดิเร็วดิ
แล้วก็นี่แหละค่ะวิ่งออกไปโบกแท็กซี่
เอาล่ะเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่ง สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ตำรวจที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่บอกหนีหนีสิไปเร็วสิ
นี่นะคะเป็นดาบตำรวจพิทักษ์วรมูลผู้บังคับหมู่งานจราจร

วันนั้นคืนวันนั้นไปปฏิบัติหน้าที่
ตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ใกล้กับบริเวณแยกกล้วยน้ำไทย

ซึ่งจริงด่านนั้นก็มีตำรวจอยู่หลายนายนะ
ในการทำหน้าที่ในการปฏิบัติงานในช่วงเทศกาลสงกราน
แต่เกิดอะไรขึ้นกับดาบตำรวจพิทักษ์ต่อฮะ
ในขณะที่ตรวจอยู่มีรถสปอร์ตคันหนึ่งขับเข้ามา
ก็ต้องโบกตรวจตามปกติแหละ
ตรวจคนขับก็คือนายแลรี่ซอเป็นชาวพม่า
ดาบตำรวจพิทักษ์ขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล

ผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อยืดคอกลมสีขาว
กางเกงยีนสวมหมวกแก๊ป
มาที่ด่านตรวจก็เจอตรวจตามปกตินะ

สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็คือ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะ

ดาบตำรวจท่านนี้ก็เลยต้องดำเนินคดี
การดำเนินคดีในช่วงเวลานั้นที่อยู่ด่าน

ในขณะที่กำลังไม่พอก็เลยจะต้องนำตัวผู้ต้องหา

ด่านทำได้แต่เพียงลงบันทึกการจับกลุ่ม
แล้วก็ต้องคุมตัวมาดำเนินคดีที่สนทองหล่อ

เหล้าเกิน ปริมาณแอลกอฮอล์เกิน
ก็ต้องมาคุมขังไว้ก่อนถูกต้องไหมฮะ

ก็ต้องพาไปที่สอนอทองหล่อ

ก็ต้องไปรถของคนที่เราตรวจวัด

บนรถนายแลรี่ซอมีนายแลรี่เป็นคนขับ

ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ทีนี้นะคะไปถามตำรวจว่า
ถึงขั้นจะต้องขึ้นรถไปกับคนที่ตรวจวัดแอลกอฮอล

ตำรวจบอกว่าก็ตามปกติทำได้
แต่ทีนี้ปกติแล้วจริงต้องไปสองนาย

แต่ทีนี้กำลังที่ด่านไม่พอ
ดาบตำรวจพิทักษ์ก็เลยต้องขึ้นไปคนเดียว
ขึ้นรถนั่งไปกับนายแลรี่ซอร์
โดยลาลิซอร์คนขับแล้วก็ดาบตำรวจพิทักษ์นั่งข้าง
ข้างหลังก็ยังมีเพื่อนของนายลาลิซออีกสองคน

ค่ะ ตาตำรวจพิทักษ์ก็ขึ้นไป อ่า

แม้ว่าใจจะตุ้มต่อมขึ้นรถไปกับผู้ต้องหา
แต่ทีนี้ตุ้มต่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ
เพราะว่านายแลรี่ซอขับรถออกนอกเส้นทาง
ไม่ไปทางที่จะไปสอนอทองหล่อไง
ออกนอกเส้นทางไปและไปจอดอยู่ที่บริเวณใต้ทางด่วนพระรามสี่ครับ
ดาบตำรวจพิทักษ์บอกเห็นท่าไม่ดี

และอีกอย่างดาบตำรวจพิทักษ์อายุเยอะแล้วเหมือนกัน
ตัดสินใจค่ะเปิดประตูรถหรูแล้วก็วิ่งหนีออกมาเลย

จอดรถนะพอจอดรถอยู่วิ่งตามดาบตำรวจพิทักษ์ลงมาเหมือนกัน
วิ่งเข้ามาตรงเข้ามาพยายามที่จะแย่งเอกสารเกี่ยวกับคดี
แล้วก็ใบตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
พร้อมทั้งได้ทำร้ายร่างกายดาบตำรวจพิทักษ์
ตามที่ปรากฏอยู่ในคลิปด้วยนะคะ
จึงเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ดาบตำรวจพิทักษ์วิ่งหนีออกมา
ใช่นะฮะและพยายามที่จะหนีไปไกลเรียกแท็กซี่
และสุดท้ายดาบตำรวจพิทักษ์ก็หนีกลับสอนอได้
ขึ้นรถแท็กซี่กลับมาได้สำเร็จนะคะ
ขณะที่นายลารี่เองผู้ก่อเหตุก็ได้ขับรถสปอร์ต
กลับไปที่คอนโดคอนโดเขาอยู่แถวบางโพงพาง
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางประชาชน
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมาแล้วก็จอดและเห็นเหตุการณ์
ลักษณะคล้ายทะเลาะกันเขาก็เลยลงมาช่วย
แล้วก็เด็กค่ะ ช่วยแยกตอนแรกแยกตำรวจกับนายลารี่ออกก่อนนะ
แล้วก็กอดนายแรรี่ไว้ควบคุมตัวนายแรรี่ไว้

ประชาชนบางท่านก็ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้นะฮะจนเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ
จากนั้นตำรวจก็กดดันอย่างหนัก
เพราะว่าทราบตัวทราบชื่อแล้วสิคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานายแลรี่ซอเลยจะต้องเข้ามอบตัวที่สอนอทองหล่อ
ทางตำรวจแจ้งข้อหาดำเนินคดีสามข้อหาด้วยกัน
ข้อหาแรกทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
ข้อหาที่สองทำลายเอกสารทางราชการ
และข้อหาที่สามเมาแล้วขับ
นายแลรี่ซอให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ก่อนที่จะใช้หลักทรัพย์ขอประกันตัวออกไปค่ะ
สำหรับนายแลรี่ซอซึ่งเป็นคนที่ปรากฏในคลิป
ก็คือสวมเสื้อยืดสีขาวแล้วก็สวมหมวก
เขาเป็นลูกชายนักธุรกิจชาวพม่า

มาทำธุรกิจในประเทศไทยฐานะร่ำรวย
เขาบอกเป็นมหาเศรษฐีเลยนะหมายถึงพ่อเขานะฮะ
ทางตำรวจนะคะหลังจากนี้ไปทางตำรวจบอกว่า
นัดนายแลรี่ซอมาให้ปากคำอีกครั้ง สิบแปด เมษายนนี้นะคะ
รวมทั้งจะเชิญตัวเพื่อนของผู้ต้องหาสองคน
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นั่งอยู่ที่ด้านหลังมาสอบปากคำด้วย
และจะทำการตรวจสอบเส้นทางการเงินที่มาที่ไปของทรัพย์สิน
นายแลรี่ซอด้วยเพิ่มเติมนะคะ
ตอนนี้เขาประกันตัวเขาเองออกไปนะด้วยวงเงินสองแสนบาท
แต่เรื่องของคดีก็ต้องว่ากันต่อเนื่องนะครับ